ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่บุรีรำหน่อยนะครับ
หนุ่มคนนึงนะฮะที่ไปเสียชีวิตปริศนาในสภาพถูกเผา

ความจริงเขาเพิ่งกลับมาจากเยอรมนีตอนที่ไปอยู่กับคุณแม่มา

แล้วกลับมาได้วันเดียวเนี่ยฮะเกิดเหตุตรงนี้เลยนะครับ
วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานใหม่นะครับ
จากร้านขายของชำที่อยู่ติดกับบ้าน

แต่ว่าเป็นช่วงสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที
ตามเวลาในภาพในกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าผู้ตายก็คือนายธนทัศน์จันแก่หรือว่าหนำ

เดินตามหลัง ภรรยาแล้วก็ลูกสาว
ผ่านกล้องวงจรปิดที่เป็นร้านค้าในหมู่บ้านแสลงโทน
ที่ตะบนแสลงโทนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำไป
มุ่งหน้าก็คือไปนั่งเล่นที่ริมสะน้ำของหมู่บ้านนะครับ
ตรงนั้นจะนั่งเล่นนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบตุลาคมนะครับ
จากนั้น ไม่นานนะฮะสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
กล้องวงจรปิดจุดเดิมจะเห็นว่าผู้ตายก็คือหนำเนี่ย เดินกลับมาที่บ้านก่อน
เดินกลับมาก่อนนะฮะ ก่อนที่ภรรยากับ ลูกสาวนะฮะ
จะเดินตามมาที่บ้าน นี่เขาเดินเข้ามาก่อนนะฮะ
ซึ่งถ้าดูจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ย เขาก็ไม่มีท่าทีแสดงความเคร่งเครียด
หรือจะบ่งบอกว่าเขาจะไปฆ่าตัวตายตอนตอนค่ำเลย ค่ะ
นี่นะฮะนี่แล้วตอนหลังก็ภรรยาก็พาลูกสาวเดินตามกลับไปที่บ้าน
ช่วงเย็นเย็นของวันนี้นะฮะเนี่ยสิบตุลาคมตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ช่วงเย็นที่บ้านเนี่ยเขาจะมีงานเลี้ยงวันเกิดของภรรยานะครับ
เราก็จะเห็นภาพนี้ซึ่งท่านผู้ชมก็เห็นตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีระหว่างที่บ้านเนี่ยมีงานเลี้ยงวันเกิดของภรรยา
หนำเนี่ยเดินผ่านร้านขายของชำร้านนี้ ไปตามถนนเนี่ยไปคนเดียวนะครับ
สะพายกระเป๋าใบหนึ่งไปด้วยแล้วมือซ้าย มีขวดพลาสติกอยู่นะครับ
แล้วหนำก็หายไปกับความมืดนะฮะ
ตำรวจไปแกะรอยตามเส้นทางแล้วก็ตามที่มีชาวโบ้งชาวบ้านเห็นเนี่ย บอกว่า
หนำเนี่ยเขาเดินผ่านร้านของชำตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เขามุ่งหน้าไปที่ ปั๊มน้ำมันหลอด
เป็นปั๊มหยอดตังค์แล้วก็กดน้ำมันกดน้ำมันใส่ขวดนะแล้วก็ ไปที่โรงเรียน
ก่อนที่จะมีคนไปเจอศพถูกเผาเสียชีวิตเป็นพานโรงของโรงเรียน แล้วนี่ฮะเขาก็แจ้งเหตุมาที่บ้าน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ที่บ้านที่จัดเลี้ยงวันเกิดของภรรยาอยู่เนี่ย พอได้รับแจ้งเหตุก็รีบขึ้นรถไปกันเลยนะฮะ
แล้วไปที่โรงเรียน นี่ แม่ด้วยญาติญาติด้วยภรรยาด้วยป้าด้วย ไปถึงโรงเรียนก็ เป็นจุดเกิดเหตุ
ที่คุณป้าที่รักเขาเหมือนลูกเลยเนี่ยร้องกรี๊ดเลยอยากจะเข้าไปดูศพแต่เจ้าหน้าที่ยังกันเอาไว้ก่อนบอกยังเข้าไปดูไม่ได้ต้องรอการพิสูจน์ตรวจสอบก่อน
นี่นะฮะ แต่ทีนี้ระหว่างทางจากร้านขายของชำที่เห็นเขาเป็นภาพสุดท้ายแล้วก็ไปถึงโรงเรียนที่เจอศพเนี่ย ที่ว่าไปกดน้ำมันแล้วก็ถือขวดพลาสติกไปด้วยเนี่ยตอนที่เดินตรงนี้เนี่ย มันไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยไม่มีอะไรชี้ชัดได้ว่าเขาไปกดน้ำมันเพื่อไปเผาตัวเองหรือเปล่า จนเสียชีวิต
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับทั้งฆ่าตัวตายแล้วก็เหตุฆาตกรรมนะครับ
ครับเป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้าน จุดที่เจอศพของหนำธนทัศน์
นะฮะ ได้คุยกับพานโรงของโรงเรียนที่มาเจอศพเป็นคนแรกในคืน
นี่ฮะ ก็คือลุงบัญญัติ นะคือลุงบัญญัติแกบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอม
ซึ่งโรงเรียนเนี่ยจะปิดรั้วด้านหน้าและด้านหลังทั้งหมด
แต่ว่า เวลาเย็นเนี่ยสิบหกนาฬิกาจะเปิดรั้วเพื่อให้คนเข้ามาเล่นกีฬา
แล้วช่วงค่ำจะปิดอีกรอบนึง ทีนี้วันเกิดเหตุคือสิบตุลาคมเนี่ย
บัญญัติแกบอกว่าแกมีธุระติดงานช่วยงานที่วัด
หลังจากเขาเล่นกีฬาเสร็จแกก็เลยไม่ได้ปิดรั้วโรงเรียน
เดินเข้ามาปิดอีกทีนึงก็คือมาตอนสองทุ่มครึ่ง
มาถึงก็เห็นเอ๊ะ แสงไฟอะไรอยู่ที่สนามย่าหลังโรงเรียน
พอมาดูก็พบว่าอ้าวนี่ฮะ มีคนถูกเผาแล้วก็เสียชีวิตอยู่
ประเด็นเรื่องประตูทางเข้ามาในโรงเรียนเนี่ย
มันมีอีกเรื่องสำคัญนะฮะนอกจากเรื่องของประตูนะครับ
ว่าเออเขาเข้ามาแบบไหนอะไรยังไงปีนเข้ามาหรือใครพามา
หรือใครทำร้ายแล้วเอาศพมาทิ้งอำพลาง
ตำรวจกำลังคลี่คลายเนี่ยคือเรื่องประตูโรงเรียนที่มีทั้งหมดห้าประตูนะฮะ
ช่วงเวลาเกิดเหตุสองทุ่มครึ่งที่ว่ามีคนมาเจอศพเนี่ยนะครับ
ตุลาคมประตูแรก ด้านหน้าโรงเรียนติดกับถนนใหญ่
เปิดไว้ไม่ได้ล็อกนะครับตามที่พานโรงบอกนะฮะ
พานโรงก็ขี่จักรยานยนต์เข้ามาทางนี้เพื่อจะมาดูความเรียบร้อยในโรงเรียนในวันนั้น
ประตูที่สอง คือประตูที่ชาวบ้าน เห็นผู้ตายเดินมุ่งหน้าเข้ามาทางนี้
แต่วันนั้นเนี่ยมันล็อกอยู่ ประตูที่สามกับประตูที่สี่เป็นประตูที่สามารถ
มุ่งออกไปทางทุ่งนาของหมู่บ้านได้ ก็ล็อกทั้งคู่
ประตูที่ห้าเป็นประตูเล็กนะครับถัดจากประตูที่สองเล็กน้อย
ถ้าเกิดไปดูให้ดีจะพบว่ามันไม่ค่อยแน่นหนานะแล้วไม่ได้ล็อกด้วย
แต่ต่อให้ล็อกก็ปีนเข้ามาได้นี่นะฮะนี่เป็นประตูที่อยู่ใกล้จุด
เจอศพมากที่สุดด้วยนะครับ ลุงบัญญัติพาคุณแซคนัทวิน
ไปดูประตูที่ห้า พบว่าอยู่ห่างจากจุดที่ไปเจอศพของคุณหนำเนี่ย
แค่ห้าสิบเมตร คือลุงแกบอกนะอันนี้ไม่ได้ชี้ช่องนะ คือเด็กๆเขารู้อยู่
พวกเด็กแสบเวลามาสายเนี่ยหรือจะออกก่อนอะ เนี่ยก็ใช้ประตูนี้นี่แหละ

มืดผมปิดเลยนะมืด มืดปิดเลยปิดเลย มีแบบแอบคนแอบเข้ามาในโรงเรียนเยอะบ่อยไหม ไม่มี

ว่าคนที่นอนในโรงเรียนหรือว่าใครที่เข้าเวรในโรงเรียนได้ยินเสียงร้องเสียงอะไร
ว่าไม่มีที่ถามว่าไม่มีรถไม่มีอะไรไม่มีเสียงไม่ได้ยิน
ทีนี้ทำไมถ้าเกิดว่าเขาเขาจะมาฆ่าตัวตายที่นี่จริงเขาจะเดินมุ่งหน้ามาที่นี่
เขาจะรู้ทางเข้าทางออกอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย
ลุงบัญญัติบอกว่าหนำผู้ตายเนี่ยเขาเรียนที่นี่นะฮะ เขาเรียนที่นี่ตั้งแต่ชั้นมหนึ่งมสองเนี่ยนะฮะ
แล้วลุงของเขาก็เป็นผอของโรงเรียนที่นี่ที่นี่เป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้าน
แต่ลุงเกษียณไปแล้ว ซึ่งตัวของหนำเองเนี่ยลุงบัญญัติบอกว่าเขาก็เป็นคนเงียบพูดน้อย
ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครตอนที่เรียนอยู่เลิกเรียนก็กลับบ้าน
นี่ฮะ ขณะเดียวกันคุณแม่ของผู้ตายนะครับคุณแม่เชื่อแล้วก็ยืนยันนะครับ
ว่าลูกชายไม่คิดสั้นฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน แม่บอกว่ายอมรับว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเนี่ย
เคยมีประวัติติดยาเสพติดนะฮะ ทีนี้เวลาจะไปเสพยาเนี่ยไม่มีเงินนะ
แก๊งค้ายาก็จะให้ติดเงินเอาไว้ก่อน เพราะรู้ว่าแม่เนี่ย รักลูกยังไงเดี๋ยวแม่ก็โอนให้
เพราะว่าตอนที่แม่เนี่ยพาไปอยู่ด้วยที่เยอรมนีเนี่ยนะฮะ
คนในหมู่บ้านเนี่ยชอบนินทาว่าที่หายไปเนี่ยสามปีเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศกับแม่เนี่ย
ครั้งหนึ่งลูกชายเคยบ่นบอกนี่ขนาดอยู่เยอรมนีเนี่ย
ยังมีคนถามว่าเป็นคนไปแจ้งความให้จับแก๊งค้ายาเสพติดหรือเปล่า
แม่ก็เลยติดใจแล้วเอ๊ะแก๊งค้ายาเนี่ย จะมาฆ่าลูกหรือเปล่า

แล้วเขาเงียบเฟสเขาก็เงียบอะไรเขาก็เงียบ
แล้วชาวบ้านเขาก็ลือว่าน้ำโดน โดนจับติดคุกอยู่
แต่เรื่องยาเรื่องยาไอ้ว่าเซ็นแม่ไม่ปักใจนะ
ถ้าจะว่าให้มุ่งเรื่องยาแม่ไม่ปักใจว่าเรื่องเซ็น
เพราะยังไงไอ้น้ำมาแล้วมีมากมีน้อยก็ต้องให้
ถ้ามันเซ็นกันจริงถ้ามันติดกันจริง
แต่ว่าเรื่องที่ว่าไอ้น้ำมันบกขนาดหนูอยู่เนี่ย
ที่ว่าให้ออนเฟสบ้างอะหนูอยู่เนี้ย
เขายังเข้าใจว่าคอยน่ะไปแจ้งตำรวจจับมันเลยว่าอย่างเงี้ย
ว่าตัวน้ำน่ะไปแจ้งตำรวจจับ
เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยเชื่อว่าลูกชายเนี่ยน่าจะถูกฆ่านะฮะ
ประเด็นฆ่าตัวตายแม่บอกแม่แม่เชื่อว่าตัดทิ้งไปได้เลย
ที่พาลูกไปอยู่ด้วยที่เยอรมนีสามปีเนี่ย

พาไปเพื่อให้พ้นจากพวกแก๊งค้ายา
ลูกเคยบ่นบอกนี่ขนาดมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยคนยังหาว่าเป็นแจ้งความจับพวกแก๊งค้ายา
ถ้าลูกจะฆ่าตัวตายจริงเนี่ยแม่บอกว่าตอนที่อยู่เยอรมนีเนี่ย
แม่ทำงานทุกวันนะสิบโมงเช้า ถึงสามทุ่ม
ลูกอยู่บ้านคนเดียวตลอด
ถ้าเกิดลูกจะฆ่าตัวตายเนี่ยโอ้โหทำไปนานแล้ว
ทำไมไม่ทำนี่นะฮะ
แม่ยังตั้งประเด็นการเสียชีวิตของลูกไว้อีกสองประเด็นนะครับ
นอกจากเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติด
ที่มีคนรอเช็คบินลูกชายตอนที่กลับมาเมืองไทยเนี่ยนะฮะ
หรืออาจจะมีคนที่ไม่อยากให้ลูกมีชีวิตอยู่ต่อหรือเปล่านะ
ซึ่งแม่เนี่ยฝากให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
ช่วยตามหาพ่อแท้ของลูกชายด้วย
นี่นะฮะอันนี้ที่คุณแม่บอกนะชื่อโอรสจันแก
เผื่อใครรู้จักนะครับ คุณแม่ฝากคุณแซคนัทวินให้เราช่วยเป็นสื่อกลางให้
เพราะแม่บอกว่าหลังจากที่แยกทางกับพ่อของลูกชายเนี่ยไม่ได้เจอกันอีกเลย
รู้ข่าวแค่ว่าเขาไปขายไก่สดอยู่แถวลาดพร้าวซอยหนึ่งในกรุงเทพ
คือยังไงถ้ารู้ข่าวของลูกชายว่าเสียชีวิตเนี่ย
กลับมาบุรีรำมางานศพของลูกชายด้วย
อดีตภรรยาฝากบอกนะครับ
พ่อตาของผู้ตายยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยมีประวัติติดยาเสพติด
เคยบอกลูกสาวว่าถ้าเลือกเขามาเป็นสามีแล้วยังไงต้องอดทนนะ
แต่ลูกสาวก็รับได้ไม่ได้รังเกียจ
ถ้าถามเรื่องนิสัยส่วนตัวก็คือลูกเขยเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูด
พ่อคุยแบบขอบอกเขาไหมเลิกยุ่งนะ ไม่ไม่
ไม่เคยไม่เคยครับมีแต่บอกกับลูกสาวว่าเออบอกเขาได้ไหม
ผ่อนผ่อนหน่อยได้ไหมเอออย่ากินมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่รู้ก็คือเราจะกลืนตรงนั้นไม่ได้
ผมจะไม่ไม่เกินหน้าที่ของพ่อตา
ส่วนมากอยู่ก็ไม่เคยคุยกัน ไม่ค่อยคุยกัน
คือมาคือมีแต่เขาไม่เคยถามผมก่อนมีแต่ผม
นายลุกมานายกินข้าวยังลูกเออหาข้าวกินนะ
มีคำนี้จะจะพูดบ่อย
เคยพูดกันนั้นก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
ขณะที่ตำรวจตอนนี้ก็ยังคง

สอบปากคำคนในครอบครัวแล้วก็พยานบุคคล
พยานแวดล้อมต่างไปสิบกว่าปากนะฮะ
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะทั้งฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรม
คือผลชนะสูตรศพเบื้องต้นเมื่อวานเนี่ยพบว่า
แต่ด้านหน้าเนี่ยมันลึกไปถึงเห็นอวัยวะข้างใน
ก็เลยยังรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดอยู่นะครับ
แล้วทางญาติเนี่ยคาดว่าจะรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลได้
จะตั้งศพที่บ้านเนี่ยคืนนี้น่าจะรับศพได้ครับ